เมื่อวานนี้ในวงการบันเทิงของเรามีเรื่องที่น่าตกใจเกิดขึ้นนะคะ
เมื่อมีคู่กรณีค่ะที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าของคลินิกย่านมีนบุรีนะคะ
บอกว่ามีการทำการซื้อขายหน้ากากอนามัยกับภรรยาของพระเอกดังนะคะ
จำนวนสองแสนชิ้นรวมมูลค่าเนี่ยกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วเขาบอกว่ามีการนัดส่งมอบสินค้ากันในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
แต่กลับถูกบ่ายเบียงหลายครั้งจึงรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความ
ด้านคุณหนุ่มสอนรามเองพอรู้เรื่องก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงผ่านทางแฟนเพจและอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
รับว่าในตอนแรกตัวเองและภรรยาจะรับหน้ากากอนามัยมาขายจริง
แต่เนื่องจากทางรัฐบาลออกกฎหมายว่าเป็นสินค้าต้องห้าม

และอ้างว่าได้ติดต่อไปยังอีกฝ่ายเพื่อจะขอคืนเงินแล้ว
แต่ไม่สามารถติดต่อได้
ก่อนจะเอ่ยปากบอกให้มารับได้ที่บ้านของตัวเองย่านลาดพร้าวค่ะ
ผมกับภรรยาก็พยายามโทรศัพท์
เพื่อจะไปบอกคุณยานิษฐาสารทิศที่ส่งจดหมายมาหาเราเนี่ย
ว่าเงินที่คุณส่งมา เงินมัดจำที่คุณส่งมา ไม่ใช่เงินของเรานะครับ
เงินของเราเรายอมทิ้งเลยครับเพราะเราไม่อยากทำอะไรผิดกฎหมาย
แต่คราวนี้คุณยานิฐาก็บอกว่าอยากจะเอา เงินที่ชำระไปแล้วคืน ก็ไม่เป็นไรครับ
เราก็พยายามโทรหาคุณยานิษฐา คุณยานิษฐาก็ไม่รับโทรศัพท์ ก็พร้อมจะชำระค่าเสียหายอยู่แล้ว นะครับ
แล้วก็ผมไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายกับคุณ

ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าวันที่สองเมษายนที่สนหัวหมากทั้งคู่จะมาเจอกันหรือไม่
แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่พูดไม่เหมือนกันเลยก็คือฝ่ายคู่กรณีเนี่ย
เขาบอกว่าพยายามติดต่อมาแต่ว่าได้รับการตอบกลับแบบบ่ายเบียงหลายครั้ง
ส่วนทางด้านคุณหนุ่มสอนรามเองก็บอกว่าผมก็พยายามติดต่อกลับไปแต่มันติดต่อไม่ได้
มันเหมือนหนังคนละม้วนมันพูดกันคนละแบบ เอางี้

แต่ที่สำคัญคือหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณติ๊ก

เพราะหน้ากากอนามัยเนี่ยจริงเป็นสินค้าควบคุมนะ
เขาห้ามซื้อขายกันเกินห้าร้อยชิ้นแต่นี่สองแสนชิ้นทำได้เหรอ

ค่ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าเรื่องนี้จะจบยังไงนะจ๊ะ